โครงการนี้ถือว่าดีนะครับเป็นการนำกีฬามาเหมือนเป็นเครื่องกรองครับ
เปลี่ยนจากน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีแล้วก็ผู้ต้องขังหลังนี้
หลังจากที่พ้นโทษไปแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นคนดีของสังคมได้ด้วยกีฬานะครับ
ส่วนช่วงนี้ครับไปติดตามความเคลื่อนไหวของเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ไทยจะเจอกับซาดีอาราเบียไปดูความพร้อมของทีมซาวดีอาราเบียหน่อยนะครับ
พวกเขานั้นเตรียมกำหนดการในการเก็บตัวฝึกซ้อมแล้วครับ
ทีมข่าวของเราก็ทำการแปลมาให้ครับซึ่งก็รายงานว่าเบิร์ดฟันมักไวนะครับ
คุณซื้อชาวเนเทอร์แลนด์จะเรียกผู้เล่นซาวดีอาราเบียมาเก็บตัวฝึกซ้อมในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้
โดยมีผู้เล่นสองคนนะครับที่หลุดโผล่ออกไปแน่นอนแล้วก็คือ
โมฮาเมดอัลโววาอิสนะครับ
ผู้รักษาประตูจากทีมอัลชาบับและชาเย่ชาราฮิลี่
กลางตัวรับจากทีมอัลนัสเซอร์นะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
ส่วนทีมชาติไทยนั้นจะเรียกผู้เล่นชุดแรกมาซ้อมที่กรุงเทพในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้
และจะรอให้ผู้เล่นจากเมืองทองยูไนเต็ดที่ติดภารกิจบุกไปเยือนอูซานฮุนได
ซึ่งทางด้านโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลประธาน เทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยิ่งเกม สิงคโปร์เราก็จะรู้แล้วว
ว่าทีมงานก็ได้ศึกษาข้อมูลนักเตะไทยในหลายตำแหน่งนะครับ
โดยเฉพาะกองกลางซึ่งทีมชาติไทยนั้นจะขาดสหรัฐอยู่เย็นแน่นอนแล้วในเกมที่จะพบกับซาวดีอาราเบียและญี่ปุ่น
โดยโค้ชเฮงนั้นยอมรับว่าเป็นเรื่องยากนะครับที่จะหานักเตะมาแทนที่
ซึ่งตัวเขามองว่ามีเพียงชนะทิพย์สงกระสินที่มีทักษะคล้ายกับสหรัฐ
ส่วนผู้เล่นที่จะมาทดแทนเป็นหน้าที่ของซิโก้นะครับ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในการคัดเลือกซึ่งอาจจะต้องปรับระบบการเล่นเล็กน้อยครับ